เป็นเรื่องคดีที่ผู้ต้องหาคนนึง

ไปเจอทั้งต้นกัญชาไปเจอทั้งกัญชาแห้ง

ทีนี้ตอนที่เขาอยู่ที่โรงพยาบาล
เขาบอกพยาบาลด้วยว่าโดนตำรวจเอาถุงคลุมหัวแล้วซ้อม

ซึ่งทางครอบครัวก็มีการออกมาเผยผลชนะสูตรจากคุณหมอนะ
บอกว่าปอดทั้งสองข้างช้ำใน
แล้วก็โดนของแข็งแบบไม่มีคมกระแทก

ก็บอกว่าเรื่องนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริง

ทั้งทางครอบครัวของผู้ตายทั้งตำรวจด้วย
และเมื่อวานนี้ครอบครัวก็นำร่างของนายนรพลศิลปสิทธิ์
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดตระพังทองสะนา
ซึ่งนายนรพลเป็นผู้ต้องหาในคดีเสพกัญชา
ถูกตำรวจชุดสืบสวนของสพพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีเป็นสิบนายเลยนะ
จู่โจมไปจับกลุ่มที่บ้านพักเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
แล้วตอนไปถึงที่บ้านเนี่ยเจอของกลางค่ะเป็นกัญชาหนึ่งต้นเจอกัญชาแห้งน้ำหนักเจ็ดกรัม
ทีนี้ตำรวจก็เลยรวบตัวนายนฤพลเนี่ยไปสอบสวนไปเค้นไปขยายผลที่สถานีตำรวจ
ญาติเขาก็เชื่อค่ะว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
ต้องมีการทำร้ายร่างกายแน่เป็นเหตุให้นายนรพลเสียชีวิต
ทางด้านพี่สาวของผู้ตายค่ะก็คือนางสาวนฤมลก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าเบื้องต้นผลการชนะสูตรออกมาแล้วแพทย์ระบุว่าอวัยวะภายในร่างกายเนี่ยบอบช้ำ
ส่วนแผ่นหลังก็มีร่องรอยเหมือนถูกของกระแทกจนทำให้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นของแข็งไม่มีคม
ต่อจากนี้เนี่ยอยากให้คนที่ทำให้น้องชายตายเนี่ยออกมาแสดงความรับผิดชอบเอาฟังพี่สาวหน่อยค่ะ ปอดทั้งสองข้างช้ำใน แล้วส่วนด้านหลัง ก็จะมีรอยช้ำในระหว่างกลางหลังระหว่างสะบักทั้งสองข้างแล้วก็กลางหลังแล้วก็ส่วนใต้สะบักด้านซ้ายอีกหนึ่งจุด ด้านหลังทั้งหมดจะเป็นสามจุด แล้วก็ปอดทั้งสองข้าง
เกิดจากการกระแทกอย่างรุนแรงโดยที่ไม่มีของมีคม
อันนี้เป็นข้อมูลจากพี่สาวนะคะที่บอกว่าแพทย์ชนะสูตรออกมา
ทีนี้ทางด้านคุณแม่คุณแม่สมพรแม่ของผู้ตายเนี่ยนะคะ
ก็เล่าให้กับนักข่าวของเราฟัง
บอกว่าตอนที่ลูกชายอยู่โรงพยาบาล
ลูกชายบอกกับพยาบาลนะบอกว่าโดนตำรวจ
ใช้ถุงคลุมหัวแล้วก็ซ้อม
แม่ไม่เข้าใจว่าทำไมตำรวจถึงต้องทำกับลูกชายขนาดนี้
แล้วแม่ก็อยากขอความเป็นธรรมให้กับลูก
ขอให้การตายของลูกถือเป็นรายสุดท้ายสักทีนะคะ
ส่วนทางฝากฝั่งของตำรวจบ้างค่ะ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะวนบดีนิมิตร

ก็เปิดเผยกับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าตอนนี้มีการตรวจสอบข้อได้จริง
แล้วก็สอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกลุ่ม
แต่ยังไม่มีผู้ใต้บังคับบัญชาที่ไปเกี่ยวข้องกับกรณีนี้
แต่ก็ยอมรับนะว่ามีการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
อ้าว แล้วยังไงล่ะเนี่ย
เออซึ่งก็จะต้องรอเอกสารรอผลการชนะสูตร
นิติเวชโรงพยาบาลชนบุรีอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าที่รู้ตอนนี้มีเพียงคำบอกเล่า
จากทางญาติผู้ตายที่ได้จากทางโรงพยาบาล
หลังจากนั้นก็จะต้องเรียกเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
มาสอบปากคำว่าวันเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็บาดแผลของผู้ตายมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ทางด้านผู้กำกับบอกว่า
จะให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างแน่นอน
ค่ะอีกเหตุการณ์หนึ่ง